คุณผู้ชมคะถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับข่าวนี้นะคะของดีเจมะตูมดีเจฝีปากกล้านะคะ
ที่เกิดปมบูลลี่ขึ้นในรายการรายการนึงคือเขาเนี่ยพูดในลักษณะเป็นแบบ
บูลลี่แขกรับเชิญของรายการหนึ่งซึ่งเป็นสาวสวย
ล่าสุดนะคะเจ้าตัวออกมาขอโทษแล้วแถมยังขอพักงานดังกล่าวด้วย
และเจ้าตัวบอกว่าหลังจากนี้จะระวังคำพูดให้มากขึ้นค่ะ
ตูมอะจะเป็นคนที่ชอบแซวชอบกัดผู้หญิงที่สวย เพราะเพื่อจะได้มาตบมากัดตัวเองตอนจบ
ตูมมองว่าเจตนาของตูมจริงเลยคือเราเป็นคนตลกแล้วเราเป็นคนสนุก
เราเป็นคนสนุกจริง ๆ นะ การที่เราแบบพูดเล่นหรือพูดแซวอย่างเงี้ยเรา
เราอยากให้คนที่อยู่รอบตัวเราหัวเราะเท่านั้นเองครับ
ไม่เคยโทษรายการด้วยนะครับว่าทำไมถึงตัดออกมา
เพราะว่าจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาโทษปีชงมาโทษรายการโทษนั่นโทษนี่ไหม

ก็ออกมายอมรับนะ แมนอยู่เหมือนกัน ก็มีเหตุผลอยู่
แล้วทางด้านหนุ่มบอยปกรณ์ค่ะเขาก็ออกมาเปิดเผยเรื่องเศร้าของครอบครัวนะ
เมื่อน้องกระต่ายหมาตัวโปรดที่โตมาพร้อมกับน้องวันใหม่ตายไปเมื่อวันก่อน
เจ้าตัวบอกว่าวันใหม่เสียใจมากนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะรับตัวใหม่มาเลี้ยงหรือยังไงนะคะ

ใหม่ก็เลยจะแบบค่อนข้างคุ้นเคยกับกระต่ายมากอะเด็กๆก็เล่นด้วยกันอยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยผมก็ถามเขาว่าเออร้องร้องไห้นี่คือเสียใจเหรอหรือสงสารอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าสงสารด้วยแล้วก็เสียใจด้วย
เขาพูดกับแม่ว่าให้หากระต่ายสองมาให้หน่อย แต่คือเราก็ คือยังไม่ได้คิด
จะซื้อหรือไม่ซื้อแต่ว่าที่บ้านก็ยังมีน้องหมาอีกเยอะครับ คืออย่างที่ทราบกันดีว่าบ้านนี้เนี่ยเขา
ตัวที่ที่ฉันเห็นในคลิปอยู่บ่อยนะคะแล้วน้องกระต่ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่โตมาพร้อมกับน้องวันใหม่
เป็น เพื่อนเล่น กันเออ ใช่ ค่ะความ ผูกพัน ความผูกพันก็มีนะคะของแบบนี้นะคนรักสัตว์จะเข้าใจดีนะ คะคุณผู้ชมค่ะช่วง